ตามอีกหนึ่งคดีค่ะกรณีที่อดีตผู้ใหญ่บ้าน
มีการลวงสาวมงค์วัย ยี่สิบสอง ปีไปขืนใจ
หลังจากนั้นมีภาพแชร์ลงในโลกโซเชียล
แล้วสาวมงค์ก็ตัดสินใจกินยาฆ่าตัวตายด้วยความอับอาย
เมื่อวานนี้ค่ะก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ไปคุมตัวได้ที่จังหวัดตากไปคุมตัวอดีตผู้ใหญ่บ้าน
โดยอดีตผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าตั้งใจที่จะมอบตัวกับตำรวจอยู่แล้ว
นี่แหละค่ะเป็นบรรยากาศช่วงเช้าเมื่อวานนี้
โดยตำรวจกองบังคับการปราบรามการค้ามนุษย์หรือว่าปคม.
ก็ร่วมกับตำรวจภูทรเมืองลำปางนะคะ
ควบคุมตัวนายนพดลนวะอริยะ
ผู้ใหญ่บ้านตำบลรวมไทยพัฒนาอำเภอพบพระจังหวัดตาก

ความผิดคือข่มขืนและกระทำชำราว
สาวชาวมงค์วัยยี่สิบสองปี
แล้วก็มีการนำภาพไปเผยแพร่ในโลกโซเชียล
ฝ่ายหญิงอับอายกินยาฆ่าแมลงฆ่าตัวตาย
แล้วเมื่อวานนี้ก็ไปควบคุมตัวได้
ที่บริเวณสาราริมทางอำเภอเมืองจังหวัดตาก
ซึ่งอดีตผู้ใหญ่บ้านก็ให้การปฏิเสธ
แล้วบอกด้วยนะคะตั้งใจที่จะมอบตัวอยู่แล้ว
แล้วก็ขอมอบตัวสู้คดีจะทำความจริงให้ปรากฏ

เรื่องคดีคุณก็ไปว่ากันที่ศาลนะครับ

เราจะเป็นชุดจับกฎของปคมมาช่วยกันจับกลุ่ม
แล้วก็ส่งที่ลำปางนะฮะโอเคจะเป็นพื้นที่เกิดเหตุ
เดี๋ยวผมจะพูดรายละเอียดทีหลังครับ
ครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ชูหุกแล้วก็
อีกอย่างก็คือบางครั้งเนี่ยรายละเอียดอาจจะต้องพูดในชั้นศาลด้วยครับ
ก็ของดเว้นก่อนนิดนึง
หลังจากที่ควบคุมตัวแล้วเนี่ยนะคะก็พาไปยังบ้านพักที่อำเภอพบพระจังหวัดตาก
เพื่อที่จะไปหาหลักฐานต่างเพิ่มเติมแล้วก็ไม่พบความผิดปกตินะคะ
หลังจากนั้นค่ะพามาที่กรุงเทพเลยมาที่กองบังคับการปราบรามการค้ามนุษย์
ก็มาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกรวมถึงเมื่อวานนี้ช่วงประมาณบ่ายสองโมงกว่า
คุณผู้ชมก็มีการแถลงข่าวด้วยนะคะ
ซึ่งจากการสอบปากคำเบื้องต้นเนี่ยอดีตผู้ใหญ่บ้านก็ยังให้การปฏิเสธ
บอกว่าไม่ได้ข่มขืนแต่เป็นการสมยอม
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าเป็นบุคคลตามหมายจับ
ทีนี้เขาก็เล่าให้ฟังว่าเขารู้จักกับฝ่ายหญิงก็คือสาวมงค์รู้จักได้ยังไง
ผ่านทางเฟซบุ๊กค่ะคุยกันประมาณสักยี่สิบวัน
หลังจากนั้นก็มีการนัดเจอกันที่สถานีขนส่งจังหวัดลำปาง
เพราะว่าทางสาวมงค์เขาก็มีอาการปวดหลัง
แล้วก็ทางอดีตผู้ใหญ่บ้านบอกว่ามียาสมุนไพรยาลูกกรอน
จะแก้เรื่องของโรคปวดหลังได้
แล้วเดี๋ยวนัดกันเดี๋ยวจะเอายาสมุนไพรนี้ไปให้
หลังจากนั้นค่ะก็พาฝ่ายหญิงเข้าโรงแรมร่วมหลับนอนกัน

อันนี้คือจากที่อดีตผู้ใหญ่บ้านให้ข้อมูลนะคะ
ทีนี้ก็ถามเรื่องเกี่ยวกับรูปด้วย
ว่ารูปที่มีการแชร์ในโลกโซเชียลมันมาได้ยังไง
อดีตผู้ใหญ่บ้านบอกว่าตอนที่อยู่ด้วยกันในโรงแรมเนี่ย
อยู่ดีคือเขาถือมือถือของฝ่ายหญิงอยู่
แล้วมีผู้ชายทักแชทมา
ในมือถือของฝ่ายหญิงประมาณว่าคิดถึงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้

ถ่ายภาพเห็นหัวของผู้ชาย
แล้วก็ผ่านไปยังผู้หญิงสาวมงค์ที่กำลังนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่
แล้วก็ส่งกลับไปในอินบ็อกซ์ของผู้ชายที่ส่งมา
เหมือนกับเป็นการแสดงความเป็นเจ้าของค่ะคุณผู้ชม
ว่าตอนนี้ฝ่ายหญิงอยู่กับอดีตผู้ใหญ่บ้านนะ
หลังจากนั้นค่ะเขาก็ลงไปกินข้าว
แล้วก็ซื้อยาคุมฉุกเฉินมาให้ฝ่ายหญิงกินด้วย
แล้วพอวันรุ่งขึ้นก็ไปส่งฝ่ายหญิงที่บ้าน
แล้วก็มาทราบภายหลังว่าเธอกินยาฆ่าตัวตาย
รวมถึงมีการขอโทษครอบครัวฝ่ายหญิงด้วยนะคะ
แล้วก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ

ห้องผมไปเป็นคน ไปเสียค่าห้อง

เหมือนกับที่คุยกันมาในเฟซบุ๊กในโทรศัพท์เลยครับ
แล้วก็ทีนี้ ผู้ชายหรือว่าแฟนหรือว่า

คิดถึงคนที่ผมถ่ายรูปส่งให้ครับ

แล้วผมเอาโทรศัพท์ของแกถ่าย

ส่งให้กับ ผู้ชายคนนั้น

ลักษณะเป็นแฟนของผู้หญิง

คุยเฟซบุ๊กกันบ่อยๆนะครับ

ก็มีการนำตัวผู้ต้องหาไปสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง

แต่ก็มีการมาแถลงข่าวค่ะ

พลตำรวจตรีชาวลิศแสวงพืช

พลตำรวจตรีกรชัยคล้ายคลึงผู้การปคม.
ก็แถลงนะคะยืนยันว่าแม้ว่าผู้ต้องหาจะปฏิเสธ
แต่ณตอนนี้ตำรวจเองก็มีหลักฐานต่างชัดเจน
โดยมีเนี่ยค่ะคลิปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่เป็นคลิปที่นายอัจฉริยะเปิด
เป็นคำให้การของหญิงสาวก่อนที่จะเสียชีวิต
แล้วก็ถือว่าคลิปนี้เป็นหลักฐานสำคัญมีน้ำหนักเพียงพอ
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าผู้ต้องหาไม่ได้เข้ามอบตัว
แต่เป็นการที่ตำรวจไปจับกลุ่ม
ส่วนในคลิปที่คุณผู้ชมเห็นแว๊บเมื่อสักครู่นี้
เป็นขณะที่ผู้ตายพยักหน้าสายหน้าแล้วก็ชี้
เพราะว่าตอนนั้นก่อนจะเสียชีวิตคือผู้ตายมีการกินยาฆ่าแมลงไป

ผู้ตายไม่สามารถจะพูดได้แต่ก็มีคนถามคำถาม
แล้วเธอก็พยักหน้าบอกว่าเนี่ยเธอโดนขืนใจจริงจากผู้ใหญ่บ้านคนนี้นะคะ
นอกจากนี้ค่ะก็ยังพบว่าทางอดีตผู้ใหญ่บ้าน
มีความพยายามที่จะหลบหนีมีการทำลายเสื้อที่ใส่ในวันเกิดเหตุ
รวมถึงโทรศัพท์มือถือที่เป็นหลักฐานสำคัญ

แล้วก็มีการเตรียมพร้อมที่จะหลบหนีไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
จากการสอบสวนก็ยังพบข้อมูลด้วยว่าผู้ต้องหาเนี่ย
เคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้มาแล้วด้วย
จนทำให้ถูกปลดจากการเป็นผู้ใหญ่บ้านนั่นเองนะคะ ค่ะ
ส่วนความคืบหน้าที่บริเวณท่าอากาศยานลำปางอำเภอเมืองลำปางนะคะ
สืบสวนได้นำตัวนายนพดลนวอริยะอายุ สี่สิบสอง ปีชาวจังหวัดตาก
ผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดลำปางคดีข่มขืนสาวมงค์อายุ ยี่สิบสอง ปี
ลงจากเครื่องไปที่สพเมืองลำปาง
เมื่อผู้ต้องหาเดินทางถึงสนามบินลำปางจนไปถึงสพลำปาง
ผู้สื่อข่าวก็สังเกตเห็นสีหน้าของนายนพดล
ว่ามีสีหน้าเคร่งเครียดอย่างชัดเจนค่ะ
ว่าจะรับสารภาพหรือเปล่าหรือว่าจะให้การปฏิเสธ
คำถามก็หลั่งไหลมาค่ะไม่ว่าจะเป็นคบกับผู้ตายนานหรือยัง
แต่ว่านายนพดลเองก็ไม่ยอมจะพูดอะไร
ก่อนที่จะถูกนำตัวไปเข้าห้องคุมขัง
แล้วก็จะสอบสวนต่อในเช้าวันนี้อีกครั้งนะคะ ครับ